นี่เอาข่าวนี้อันนี้ก็แซ่บนิวเคลียร์จ้า
โพสต์ภาพหลังมีข่าวเลิกกับเพชรจ้า

ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยในอินสตาแกรมนิวเคลียร์ลบภาพเพชรจ้าออกไปหมดเลย

เขายังโพสต์ภาพหวานไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนอกกันเลย

แล้วเขาก่อนหน้านั้นเขามาเคยสัมภาษณ์เราในรายการ
เขายังเคยพูดเลยนะว่าเขากำลังเตรียมแบบว่าเรือนหอเป็นร้อยล้าน

เพราะว่าเมื่อสองสามวันก่อนเขาเพิ่งไปงานแต่งงานเบเบ้มาด้วยกัน

อันนี้คือภาพอันนี้คือหนึ่งวัน

ทางคุณนิวเคลียร์เนี่ยยังมีการโพสต์ออกมานะครับ

อะไรประมาณอย่างนั้น แต่เชื่อไหมถ้าผู้หญิงทำขนาดนี้นะ

ไม่แต่อย่าลืมนะว่าคุณคู่นี้
เขาเป็นอย่างนี้มาตลอด ตีกันมาตลอด
เดี๋ยวก็ ก็เดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวก็มา จริง

นั้นก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเขานะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่านี่ขอบคุณนะเพื่อนที่พาเขามา

ล่าสุดก็ยังไม่มีความคืบหน้าจากดีเจเพชรจ้า
แต่เขาทะเลาะกันบ่อยอยู่แล้วเขาก็ลบกันอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วเนาะ
เรื่องลบนี่ผมไม่ทราบว่า บ้าลบไม่เคยลบนะมด
เคยเห็นลบนะเพราะว่าเราเคยส่องจนถึงสุดท้ายเลยว่าชีวิตเขาเป็นยังไง
ไม่แต่คู่แต่ไม่แต่ไม่แต่แต่คู่นี้คือเขาทะเลาะกันบ่อยนะ
คือไม่ใช่ทะเลาะหรอกเขาเคยมีเหตุอย่างนี้
แล้วก็เลิกกันไปแล้วก็กลับมาดีกันอีกแล้วก็อีก

เราก็ติดตามข่าวต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเรารายการจะเอามาฝากนะ
เดี๋ยวให้คุณมดดำไปสืบดูก่อนเพราะว่าอยู่ค่ายเดียวกัน

ไปขอยาไงยาของเพชรจ้า
คือเรื่องที่เราบอกเลยครับว่า
เรื่องที่เราชอบกันที่สุดคือเรื่องชาวบ้าน

โอ้มดดำไม่ชอบ ไม่ชอบเรื่องชาวบ้านมดดำ